ไปดูเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้เรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับสัตว์บ้างละกันนะคะ
พาไปดูสัตว์ทางน้ำหน่อยค่ะฝูงโลมาเป็นร้อยตัวเลยนะคะ
เป็นโลมาปากขวดว่ายน้ำเล่นอวดโฉมกัน
ในจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปลาดตระเวนแล้วก็ตรวจตราชายฝั่งเนี่ยค่ะที่พังงา
เห็นไหมเป็นโลมาปากขวดนับร้อยตัวเลยนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ประจำเกาะซีมิลันเขาเจอขณะกำลังลาดตระเวนอยู่
ก็เห็นว่ามันว่ายน้ำแนวเหนือลงใต้ระหว่างเกาะหกไปเกาะสาม
ของหมู่เกาะซีมิลันในอำเภอคุระบุรีค่ะ
แล้วในฝูงเนี่ยที่น่ารักก็คือว่าเห็นโลมาแม่ลูกว่ายน้ำเคียงคู่กันหลายต่อหลายคู่เลย
ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะเพราะว่าโลมาเนี่ยมันได้ขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้น
โดยปกติแล้วรอบหมู่เกาะซิมิลันมักจะพบทั้งโลมาแล้วก็วานเป็นฝูงใหญ่ๆบ่อยครั้งค่ะ
ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เขามาเยี่ยมชมที่บ้านเราเป็นอย่างมากนะ
เพราะว่าการร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเข้มแข็งนี่แหละ
ที่ทำให้ระบบนิเวศแล้วก็แนวปาการังสามารถกลับมาเป็นแหล่งอาหาร
สมบูรณ์ให้กับสัตว์ทะเลเข้ามาอยู่อาศัยแบบนี้ได้
ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะที่ทะเลใต้ของเราเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามอยู่
ใช่ค่ะโอ้ยน้ำสีฟ้าน่าไปเที่ยว
เป็นห่วงเรื่องพยูนด้วยที่มันตายบ่อย